ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะมีรถมากก็เกิดอุบัติเหตุมากค่ะ
โดยมีรายงานอุบัติเหตุบนท้องถนนในหลายจังหวัดช่วงหยุดฉลองปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ
ส่วนที่จังหวัดอ่างทองมีเด็กชายวัย สิบสอง ปี ถูกสะเก็ดระเบิด
ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะคะขณะที่ปั่นจักรยานไปหาญาติ
ตำรวจภูทรโพทองจังหวัดอ่างทองตรวจสอบเหตุเด็กถูกสะเก็ดระเบิด
พบเด็กชายนัทธวุฒิบัวเทพอายุ สิบสอง ปี
ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขาซ้ายบาดเจ็บสาหัส
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นเด็กชายนัทธวุฒิ
ปั่นจักรยานไปหาย่าตามลำพัง
จู่มีเสียงระเบิดปริศนาดังขึ้นสองครั้ง
จากนั้นจักรยานก็เสียหลักล้มลง
เด็กนั้นบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดที่ขาซ้าย
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบพบเป็นวัตถุคล้ายระเบิด
แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นของเด็กนำมาเล่น

ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยารถเก๋งแบบแวนสีขาว
ทะเบียนสบศวแหวนเจ็ดหนึ่งหนึ่งหก กรุงเทพ

หลังนายจักรินนิลศาสตร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ได้นำสมาชิกในครอบครัวเดินทางกลับ
จากฉลองเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่

แต่เมื่อถึงถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพ

ปรากฏว่ามีเศษหินหรือวัตถุบางอย่าง

ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำหลายตลบ
ทุกคนกระเด็นออกจากรถก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้
ทำให้แม่และภรรยานายจักรินเสียชีวิต
ส่วนสมาชิกในครอบครัวอีกสามคนบาดเจ็บค่ะ

นายวิรพงศ์สัมเภาทิพย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ขับรถกระบะทะเบียน สองกททห้าหกเก้าศูนย์ กรุงเทพ
จะพาญาติจากบ้านพักในตำบลบางกระเจ้า

แต่ยางล้อด้านหลังด้านซ้ายเกิดระเบิดขึ้น
ทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บอีกห้าคน

ทะเบียนป้ายแดงต่อเต่าเก้าเก้าหกเก้ากรุงเทพ
ที่มีนายธนากรศรีรีเทียมพยม
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ

ทะเบียน แปดศูนย์ สามเก้าสองห้า สุโขทัย
บนถนนสายแม่สอดแม่ระมาดบ้านห้วยบง

ทำให้มีผู้บาดเจ็บรวมสี่คน
ก่อนเกิดเหตุแท็กซี่พาผู้โดยสารกลับจากการท่องเที่ยวที่อำเภอแม่สอด

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุแท็กซี่ขับด้วยความเร็วสูง
ประกอบกับไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างข้างถนน
จึงทำให้พุ่งชนท้ายรถสิบล้อบรรทุกอ้อย

จนทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งคัน
และที่จังหวัดกาลสินนายพงศ์ประยูนคุณสิงห์
อายุ สามสิบแปด ปีขับรถเก๋งทะเบียน
กไก่คควาย หนึ่งสองสองศูนย์ ยโสธร
ข้ามเลนถนนยางตลาดกรรมลาศัย
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ทะเบียน เจ็ดหนึ่ง เก้าสามห้าห้า สมุทรปราการอย่างจังทำให้คนขับรถเก๋งเสียชีวิต